อีกกรณีหนึ่งเขาก็ไม่อยู่แล้วคุณผู้ชมเป็นนุ่มน้อยอายุสิบสี่ปีเรียนอยู่ชั้นปหกเองนะคะ
เขาตัดสินใจแก้ปัญหาความเครียดเรื่องความรักด้วยการผูกคอฆ่าตัวตาย
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้เผื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะเขาไม่มีพ่อไม่มีแม่นะ
เขาเป็นชาวพม่านะคะอาศัยมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่แหละที่ในเมืองนี่แหละนะคะ
โดยเหตุสลดนี้คือเหตุของเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีเป็นนักเรียนชั้นป หก ค่ะ
เขาใช้เชือกไนลอนผูกคอกับคานหลังคาเสียชีวิตภายในห้องเช่าซอยจรัญสนิทวงศ์แปดสิบห้า
สภาพศพเนี่ยยังสวมชุดนักเรียนพละอยู่เลยเสื้อเชิดแขนสั้นสีเขียวนุ่งกางเกงขาสั้นสีกากี
ทีมข่าวเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุพูดคุยกับนางอรไทยคนซื่อซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะคะ
เธอบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นชาวพม่าอายุ สิบสี่ ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตบางพลัด ที่อายุ สิบสี่ ปี แล้วเรียนชั้นป หก อายุเยอะกว่าเพื่อนนะคะ
เพราะว่าเข้าเรียนช้าตอนนี้มาอาศัยอยู่กับน้าสาวและน้าชายในห้องพักนี้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ผู้ตายเนี่ยเป็นเด็กนิสัยดี ช่วยงานที่บ้านขายลอตเตอรี่ทุกวัน ส่วนอุปนิสัยส่วนตัวนั้นนางอรไทยเพื่อนบ้านบอกว่าเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุเธอจับอาการที่ผิดปกติได้ก็คือว่าผู้ตายจะดูซึมมาสักสองสามวัน
จนกระทั่งวันเกิดเหตุนะคะหายออกไปจากบ้านช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง

ก็พยายามดูข้อมูลจากสิ่งแวดล้อมใกล้ตัว
ไปเปิดดูมือถือโทรศัพท์หลานนะครับ
พบว่าหลานมีปัญหาทะเลาะกับแฟนสาว

ก็เลยคาดว่านี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุของการผูกคอเสียชีวิต
ขายลอตเตอรี่เป็นเด็กขยันเด็กดี
วันนี้เขาดูเหมือนซึมอะ
เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรแต่ทางนี้ไม่มีปัญหา
เขาถามมาเห็นหลานเขาไหมเห็น โก้ไหม
ไม่เห็นนะไม่เคยออกไม้โก้ปกติแล้วไม่เคยออกมาเล่น
แล้วก็หายไปเลยตั้งแต่ประมาณทุ่มกว่า

อันนี้น้าคนที่เลี้ยงแม่บุญธรรมเขาเห็น
คือว่าเอกใจต้องไปดูข้างบนไปเจอผูกอยู่ตรงข้างบน

ด้านน้าสาวบอกว่ารับเลี้ยงน้องเนี่ยมาตั้งแต่แบบเบาะเลย
เนื่องจากว่าพ่อกับแม่แยกทางกันนะคะ
ที่ผ่านมาไม่เคยรู้เลยว่าหลานมีแฟน
แต่คิดว่าสาเหตุที่คิดสั้นเนี่ย
น่าจะเกิดจากน้อยใจแฟนไปฟังเสียงของน้าบ้างนะคะ
ทีมข่าวเราไปถามนักเรียนชั้นป
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายเนี่ยค่ะ

ผู้ตายเนี่ยจะมาเรียนตามปกติ
แล้วก็จะไม่เรียกว่าเป็นเพื่อน

ตั้งแต่ที่เขาคบกับแฟนมาเนี่ยนะ

พอฝ่ายหญิงไปเรียนที่อื่น
ก็คือต่อจากปฐมไปเรียนมัธยม
ก็ไปมีคนอื่นก็ไปคบคนอื่นนะคะพอน้องโก้ผู้เสียชีวิตเนี่ยจับได้สักประมาณสี่เดือนที่แล้วตั้งแต่นั้นมา

เพื่อนบอกว่าเห็นอาการผิดปกติเลย
และนอกจากนั้นชื่อเฟซบุ๊กก็ใช้ชื่อใหม่ด้วย

แล้วท้ายที่สุดก็มาผูกคอตายจริง

โดยชาวบ้านบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเด็กน่าสงสาร
เป็นเด็กขยันช่วยน้าสาวทำงานตลอดเลย
พอมามีเหตุแบบนี้ก็เลยสงสาร

ชาวบ้านในระแวกนั้นก็เลยรวบรวมเงินกันนะคะ
ตอนนี้รวมเงินได้เกือบหนึ่งหมื่นบาทแล้ว

ส่วนศพของน้องโก้นั้นจะสวดเพียงสองคืน
แล้วก็จะทำพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์นี้
ที่วัดสามัคคีสุธาวาสเขตบางพลัดนะคะ